เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครอยากจะเจอแน่นอน
ก็คือเรื่องของการเจอกับงู
งูเนี่ยมันมาแบบอยู่ข้างกองฟางแล้วไม่ได้เจอแค่ตัวงู
ไข่งูก็มีค่ะ

เริ่มเห็นตัวเห็นลายมาแล้วค่ะ

อาสาสมัครกู้ภัยบอกเดี๋ยวรีบมาเลยเพราะว่าทางคุณเกษมนิทิศอัครเหมือนเพชรแจ้ง

มาที่บ้านเลขที่สี่เจ็ดสองหมู่หกตำบลลานดอกไม้
อำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร

ช่วยจับงูที่มันนอนขดอยู่ในกองฟางข้างโรงเก็บฟางที่อยู่ข้างบ้านหน่อยเถอะ

เจ้าหน้าที่มาถึงช่วยกันรื้อกองฟางออกมานะคะ

ส่วนใหญ่วิธีการของเขาก็จะรัดคอไว้ก่อน
มันก็จะอ้าปากสู้เรานี่แหละนะ

น้ำหนักเนี่ยประมาณสักสามสิบกิโลกรัม โอ้

มีใครอยู่ข้างในข้างในกองฟางด้วยอะค่ะ

นับจำนวนแล้วนี่คือประมาณสักสามสิบฟองได้

ก็เลยจับทั้งงูทั้งไข่ใส่กระสอบปุ๋ย

เรื่องธรรมชาติแต่ว่าก็ควรที่จะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่า

ลองคิดดูดิถ้ามันฟักตัวออกมาได้อะ

งูเลย เออถ้ามันฟังออกมาได้มันคงออกมาเต้นกันยั้วเยี้ยเลยอะ โอ้โห

คุณแต่มันเยอะมากเลยอะพูดถึงงูแล้ว